ทางท่านนาวาโทพิชิตชัยเถื่อนนาดีผู้บังคับการเรือหลวงสุโขทัย
ครับ ก็เหมือนกับที่พันจ่าที่เราได้ฟังตอนแรกเลย
บอกว่าผู้การเนี่ยออกคนสุดท้าย ใช่
ใช่คือมันเป็นโปรโตคอลของเรืออยู่แล้วปกติ

และยิ่งผู้การเนี่ยแกก็เป็นคนที่ต้องรับผิดชอบเรือทั้งลำ
ดังนั้นเนี่ยก็อย่างที่อย่างที่เราได้ยินนั่นแหละก็คือว่าต้องสั่งการอำนวยการในการกู้เรือ

อพยพเขาก็ต้องมีหน้าที่ว่าดูแลให้ทุกคนเนี่ยขึ้นสู่ความปลอดภัยก่อน

ก็ไม่แปลกที่เขาจะออกมาในสภาพทั่วทุเลขนาดนั้น
เพราะว่าเขาออกมาในภาวะที่มันต้องสุดท้ายจริง
มันเป็นช่วง วิกฤตการณ์ที่ผมผมคิดว่าไม่มีใครคาดว่ามันจะเกิดเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นนะ

ในชีวิตที่ผ่านมาผมว่าได้คุยกับหลายคนเหมือนกัน
ไม่เคยได้ยินเลยว่าเรือลบของราชนาวีไทยจะต้องจมเพราะคลื่นลมแรง
เพราะฉะนั้นเรือรบเป็นเรือที่ออกแบบมาค่อนข้างทนทะเลมากนะ
เขาจะเรียกว่าคือมันจะมีทะเลขึ้นสูงเท่าไหร่เนี่ยเขาจะมีสเปคของเขาอยู่
แล้วส่วนใหญ่เขาออกแบบมาให้ทนสเปคของทะเลได้ค่อนข้างสูงอยู่แล้ว
ดังนั้นเนี่ยมันต้องเกิดเหตุอะไรสักอย่างที่ทำให้แบบว่าคลื่นขนาดนั้นเนี่ยสามารถที่จะจมเรือได้

คือถ้าดูจากคลิปที่มีการเปิดเผยนะฮะที่เป็นคลิปที่ว่าโอ้โหคลื่นซัดเข้ามาคลิปแรกๆที่เราได้เห็นกันเลยอะ
โดยลักษณะคลื่นแบบนั้นมันสามารถจะทำให้ ทะลักเข้าเรือแล้วก็
คือน้ำน้ำจะเข้าจากข้างบนหรือน้ำจะเข้าจากข้างล่างหรือเข้าจากทางไหน
คือคลิปนั้นผมไม่แน่ใจว่าสถานะของเรือตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงเครื่องยนต์ยังทำงานอยู่หรือเปล่า
ครับแต่ที่มันก็น่าแปลกคือว่าน้ำมันซัดท้ายเรือเข้ามาคลื่นซัดท้ายเรือขึ้นมา
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราเราต้องหันหัวเรือไปเจอคลื่นดังนั้นคลื่นมันจะควรจะซัดที่หัวเรือ
คือถ้าเกิดว่าเป็นเป็นชาวเรือแล้วเจอคลื่นลมแรงเนี่ย
เขาจะต้องหันหัวเรือสู้ ต้องหันหัวเรือสู้คลื่น
ใช่อย่างนั้นไม่จมเพราะว่าคลื่นมันจะทำให้เรือจมได้คือคลื่นเข้าด้านข้าง
เพราะไม่งั้นถ้าอยู่ข้าง หรืออยู่ข้างหลัง ไม่ได้ ความ ไม่ค่อยดี ใช่
แต่ว่าเห็นเห็นในภาพเนี่ยอย่างนี้
ในภาพตรงนี้คือไม่แน่ใจว่าทำไมคลื่นถึงซัดเข้ามาข้างหลัง
ไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยมัน lost power หรือว่า
หรืออาจจะเป็นไปได้ว่ามันก็แค่ น้ำที่กระเซ็นเข้ามาจากจากลมก็ได้
อันนี้ก็คือมันยังยังยังตอบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์

แล้วก็เรือสุโขทัยไม่ใช่เรือที่ใหญ่มาก
เทียบกับเรืออ่างทองเนี่ยตะเกียโอ้โหกลายเป็นเรือลำเล็กจิ๋วเลย
ดังนั้นเนี่ยการที่โดนคลื่นลักษณะนี้แม้ว่าเท่าที่ดูเนี่ยน่าจะออกแบบ
น่าจะเป็นคลื่นที่เป็นไปตามสเปคที่ออกแบบนะ
คือถ้าจะดูจากสาเหตุเริ่มแรกตามที่กำลังพลบอกในเบื้องต้นนะฮะ
เท่าที่ช่วยเหลือกันขึ้นมาแล้วก็ได้บอกเล่าเหตุการณ์เนี่ย
น้ำคลื่นลมแรงทะลักเข้ามาแล้วไปเข้าระบบห้องเครื่อง

ซึ่งถ้ายิ่งเราก็ฟังที่กองทัพเรือแถลงตอนแรก

ถ้อยเสียของเรือลำนี้อยู่ข้างเลี่ยแนวน้ำเลย
ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะมีระบบกันน้ำไม่ให้เข้าอยู่แล้ว
อันนี้ถ้าฟังฟังจากแถลงครั้งแรกนะ ครับ
น้ำเข้ามาเนี่ยก็แปลว่าระบบนี้มันเฟลในการกัน
ถ้าฟังจากพี่พันจ่าพูดตะเกียก็แปลว่า

เพราะถ้าหัวเรือมันเริ่มเชิดเนี่ยแปลว่าข้างหลังจมน้ำแล้ว

ถ้าอย่างนี้ก็แปลว่าเครื่องยนต์ทำงานไม่ได้
คือหมายความว่าเรือมันก็ เหมือนเหมือนเหมือนตายแล้วก็ลอยไปลอยมาควบคุมไม่ได้ละ

เราต้องผนึกแล้วก็พยายามเอาสูบน้ำออก
ก็คือว่าที่เขาบอกเนี่ยคลื่นลมมันแรงมาก
จนปิดยังต้องปิดแล้วทับมือแตกเนี่ย
ก็คือสงสัยขบวนการมันไม่ประสบความสำเร็จ

เกิดขึ้นหรือไม่ควรเกิดขึ้น
หรือมันมันเป็นอุบัติเหตุหรือมันเป็นสิ่งสุดวิสัย
หรือว่ามันเป็นสิ่งที่เราเราไม่ได้ดูแลเรื่องของสภาพของเรือหรืออะไรยังไง
คือตอนนี้ตอบยากตอบยากมากเพราะว่าสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยเราเรา
ตอนนี้สิ่งที่คนอื่นทำได้เนี่ยเราแค่วิเคราะห์
แล้วก็พยายาม พยายามคาดเดาสิ่งที่เกิดขึ้นจากจากสภาพที่เราเห็น
ขบวนการที่หลังจากนี้ที่ต้องทำต่อไปก็คือว่าต้องสอบสวน
แล้วก็สัมภาษณ์ผู้รอดชีวิต ทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างณวินาทีไหน อ่า
แล้วก็มาวาดเป็นไทม์ไลน์ว่า เหตุการณ์ตอนนี้ในวินาทีนี้ทำอะไรบ้าง
แล้วเราจะเริ่มเริ่มสร้างไทม์ไลน์ได้เราจะพอรู้แล้วแหละว่า
ถ้าจะมีความผิดพลาดนะฮะอันนี้ถ้าจะนะฮะ มันจะเกิดขึ้นจากตรงไหนได้บ้าง ครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐที